ตอนนี้เห็นบอกว่าสัญญากำลังหมดแล้วด้วย

แล้วไม่รู้จะบินไปเกาหลีตามพี่นิชคุณไปด้วยหรือเปล่านะคะ

นะคะน้องเชอรีนก็สวยวันสวยคืนนะคะ

น้องเนี่ยบอกว่าเพิ่งหมดสัญญากับต้นสังกัดเอ็กแซคนะตอนนี้ก็อยู่โล่งพริ้วเลย
ดูแลตัวเองแบบไม่มีผู้จัดการค่ะเห็นว่าจะบินเกาหลีเนี่ยตามพี่ชายไปหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องข่าวคราวหัวใจกับแฟนนุ่มเนี่ยยังโอเคอยู่ไหม
เพราะว่าเชอรีนเองก็อินกับข่าวรักซ้อนซ่อนสิบปี
ภาวะเรื่องคบแฟนอยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้ใครโพสต์รูปไปเนี่ย

ยังไม่ถึงเดือนค่ะ ว่าง
เพิ่งว่าง ตอนนี้สัญญาอะไรอย่าง
ค่ะอยู่กับใครเอ่ยค่ะ คือเราหมดกับเอ็กแซคมานานแล้ว ยังไม่มีค่ะ
เพิ่งหมดเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
หมดแล้วเราก็ยังไม่ได้จะไปต่อที่ไหน
หรือว่าอะไรยังไงรู้สึกว่า เราเราลองอยู่แบบนี้ดูก่อน

เกาหลีหนูว่าหนูแก่ไปสำหรับเกาหลีแล้ว
เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะแบบเอาตั้งแต่เด็กเลย
ปีนี้คุณได้เจอกันอยู่ไหมคะ?

บางทีก็แบบหนูไปต่างจังหวัดหรืออะไร

ไม่หวั่นค่ะ

จริงมีถามไหมอะ

เรารู้จักนิสัยเขามาประมาณนึงคือถ้า

ผู้หญิงก็มีหลายใบเหมือนกันค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เชอรี่มีกี่ใบ ชื่อเชอรี่เธอมีกี่ใบ มีกี่ใบ เชอรีนนัจจารีเชอรี่เหรอ มีใบเดียวก็แบกแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ บัตรเครดิตเนี่ย แหมไม่มาช่วง